ที่กำแพงเพชรนะคะวิวาเลือดวิวาล่ม
เกิดเหตุจากงานมงคลมันกลายเป็นงานไม่มงคลไปเสียแล้ว
เพราะว่ามีการไปทะเลาะกันระหว่างญาติเจ้าบ่าวกับญาติเจ้าสาว
จนทำให้มีการเอาปืนมายิงกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บ
งานเลี้ยงที่กำลังสนุกสนานก็ล่มไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรก็เข้าตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองหกศูนย์ ที่หมู่ เจ็ด ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
บ้านหลังนี้เขาจัดงานเป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส
ก็ไปเจอคนเจ็บนะคะคือนายชัยวัดสูงสันเขตอายุยี่สิบสี่ปี

ก็โดนกระสุนปืนที่บริเวณแขนที่หน้าท้อง
เพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นญาติฝั่งเจ้าสาวค่ะ
คือนายทงชาติมั่นคงอายุสี่สิบปี
ไม่ได้หนีไปไหนนะคะรอมอบตัวอยู่
ซึ่งตัวนายทงชาติก็ได้รับบาดเจ็บที่ปลายคิ้วขวาที่ดั้งจมูก
และบริเวณที่หลังมือทั้งสองข้างที่โดนของมีคมบาดเป็นแผลกว้าง

เสื้อกางเกงเนี่ยโอ้โหเลือดโชคเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจยึดอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
และปลอกกระสุนเบอร์สิบสองคาอยู่ในรังเพลิง
ส่วนกระสุนถูกยิงออกไปแล้วหนึ่งนัดนะคะ
นายทงชาติผู้ที่ก่อเหตุก็ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็มีงานกินเลี้ยง
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามามีเรื่อง
กับหลานฝ่ายเจ้าสาวในงานด้านหลังเวที
ทีนี้ตัวนายทงชาติเข้าไปห้ามปราม
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เป็นหลานห่างกับฝ่ายเจ้าบ่าวไม่ยอมฟังค่ะ
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันชุนละมุนเลย
ทงชาติก็พยายามที่จะล็อกตัวฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะระงับเหตุ

ทำให้นายทงชาติก็ต้องหนีกลับเข้าไปในบ้าน

นายชัยวัดที่เป็นหลานห่างของเจ้าเบ่าเนี่ยวิ่งเข้ามาใส่
นายทงชาติก็เลยยิงสวนไปหนึ่งนัด
จนทำให้ฝั่งนั้นเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วเพื่อนก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทีนี้ปมของการทะเลาะวิวาสเนี่ย
หลานของเจ้าสาวชื่อว่านายบอยอายุ สิบแปด ปีเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าตอนนั้นตัวในบอยกับน้องชายก็นั่งอยู่
ปรากฏว่านายชัยวัดที่เป็นหลานเจ้าบ่าว
เดินเข้ามาแล้วมาชี้หน้าถามในบอย

แล้วก็มีการด่าทอกันแบบหยาบคาย
รวมถึงมีการท้าด้วยว่ามาเดี่ยวกับกูไหม

นายบอยก็บอกว่าพี่กับผมก็รู้จักกันนะ
คือนายบอยไม่ไม่สู้อะค่ะ
พยายามที่จะเลี่ยงที่จะมีเรื่อง

โดนฝั่งนายชัยวัดตบด้วยรองเท้าหลายครั้งที่ใบหน้า
ทีนี้ตัวนายบอยผู้บาดเจ็บก็เดินหนีออกมา

แต่ปรากฏว่าฝ่ายนายชัยวัดไม่พูดไม่จา

จนทำให้นายทงชาติต้องไปเอาปืนมายิงคนที่ก่อ

คือนางหนึ่งฤทัยสร้อยสุวรรณอายุสี่สิบเจ็ดปี

กำลังจัดโต๊ะอาหารจะเลี้ยงแขกที่เวที แล้วก็มีดนตรีกำลังเล่นกำลังแสดงอยู่ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แขกในงานเนี่ยนะคะ
ตกใจวิ่งหนีแตกกระเจิงเลย
แล้วแม่ของเจ้าสาวบอกด้วยบอกว่าตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูก

พอฟื้นมาอีกทีนึงงานเลี้ยงมันก็ล่มไปแล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
ตัวแม่เจ้าสาวไม่รู้จักและก็ไม่ได้เชิญมาร่วมงานเลี้ยง
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุยิงกันขึ้น
งานเลี้ยงทั้งวงดนตรีทุกอย่างก็หยุดแสดงนะคะ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกวรชิตจันวง
ผู้กำกับการสพเมืองกำแพงเพชร
ก็บอกว่ามีการกำชับให้พนักงานสอบสวน
เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์แขกเรือที่มาร่วมงาน
รวมถึงกลุ่มวัยรุ่นที่โตเถียงกับญาติฝ่ายเจ้าสาว

ก็ตรวจพวกคาบเขม่าวดินปืนจากผู้ที่ก่อเหตุ

และแจ้งข้อหากับนายทงชาติ
ข้อหาก็คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ